ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแต่จู่รุ่นใหญ่เขาก็สาดความร้อนใส่แบบร้อนระอุเลยด้วยนะคะ
สำหรับพี่ช่ามาช่าวัฒนพาณิชย์โอ้โหต้องบอกเลยว่าวันเวลาทำอะไรคุณแม่ช่าของเราไม่ได้เลยจริง
ทั้งหน้าทั้งหุ่นทั้งผิวพันธุ์สวยเปี้ยเสียเวอร์นะคะคุณผู้ชม
โดยฝีมือของช่างภาพระดับท็อปอย่างพี่ใหญ่อมาตย์
บอกเลยนะคะว่าพี่ช่าในวัยสี่สิบแปดกรัฐนี่ปังปั๊วเวอร์
แบบที่ดารารุ่นน้องเนี่ยยังต้องหลีกทางให้แม่เลยนะคุณ
เพราะว่าแม้อายุอนามของพี่ช่าจะใกล้เลขห้าแต่ดูนะสวดทรงองค์เอลสรีระ
แล้วก็ใบหน้าของพี่ช่าเนี่ยโหสวยเป๊ะอย่างกับว่าสตาร์ฟเอาไว้ยังไง
อย่างนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมคือถ้าหลายหลายคนได้ย้อนกลับไปดู
เมื่อกี้ดิฉันลองนั่งเสิร์ชรูปเก่าของพี่ช่าเนี่ย
บอกเลยนะว่าหน้าตาพี่ช่าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปสักนิดเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาสวยคือสวยจริงสวยจริงแบบไม่ต้องผ่านการศัลยกรรม
เพราะฉะนั้นรูปแบบของใบหน้าที่ผ่านการเวลามาเนี่ย
นี่คือใบหน้าจริงคือสวยของจริงแต่สิ่งสำคัญคือพี่ช่าเขาดูแลตัวเอง
การออกกำลังกายเพราะฉะนั้นหุ่นของพี่ช่าก็ยังคงฟิตเฟิร์ม
ผิวก็เลยยังสวยอยู่แบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ค่ะคุณกลับมาก็มีผลงานปังมาฝากแฟนด้วยนะคะ

เดี๋ยวเรียกรอติดตามกันต่อไปหนังสือต้องซื้อแล้วแหละเก็บเอาไว้เป็นคอลเลคชันนะ